เรามาดูและมาช่วยกันตามหาน้องหมวยกันหน่อย
หมวยเป็นว่าที่เจ้าสาวคือเลิกแต่งงานของเธอกับว่าที่เจ้าบ่าว

แต่ว่าถึงวันแต่งน้องหมวยหายออกไปจากบ้าน

ว่าลูกสาวเป็นตายร้ายดียังไง
ก็อยากจะให้สื่อช่วยประกาศตามหาลูกสาวหน่อย
เพราะว่าถ้าถึงวันนี้คือวันที่สี่ธันวาคม
เท่ากับน้องหมวยหายไปสี่วันแล้วนะ
พ่อแม่ว่าที่เจ้าสาวเป็นห่วงลูกสาวมาก
รวมถึงว่าที่เจ้าบ่าวก็เป็นห่วงแฟนมากนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดบ้านนกยูง
ตำบลเมืองแก่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
ผู้เป็นพ่อของว่าที่เจ้าสาวก็คือพ่ออุดมชินรำ
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวคือนางสาวจินดารัฐ
หรือว่าน้องหมวยอายุยี่สิบสามปี
ส่วนเจ้าบ่าวก็เป็นคนที่คบหาดูใจกันมา
เป็นคนตำบลเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละหมู่บ้าน
ลูกสาวคบหาดูใจกันมาได้หนึ่งปีแล้ว
ก็คือนายสมบูรณ์หอมจันทร์อายุ ยี่สิบสาม ปีเท่ากัน
ตัวว่าที่เจ้าบ่าวเขาไปทำงานต่างจังหวัด
เพราะว่าเป็นคนงานก่อสร้างที่ไปทำงานต่างจังหวัดเพราะอะไรรู้ไหม
อยากจะเก็บเงินเก็บทองเก็บหอมรอมริบ
มาเป็นค่าสินสอดขอลูกสาวของนายอุดมแต่งงาน
น้องหมวยแต่งงานก็เก็บเงินกันมาได้ สามหมื่นสองพัน บาท
โดยเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีของน้องหมวยจนครบ
ก็เลยพอครบแล้ว สินสอดทองมั่นมาเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ก็ถึงกำหนดงานแต่งก็คือเลิกวิวาเก้าโมงเช้า
วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาช่วงสิ้นปีพอดี
ผู้เป็นพ่อของว่าที่เจ้าสาวเล่าให้ฟังอีกนะครับ
ว่าคือวันวิวาเนี่ยพ่อแม่ก็ดีใจแหละล้มหมูมาสองตัว
เตรียมไว้เลี้ยงแขกในงานที่แขกถูกเชิญมาสองร้อยคน
ส่วนช่วงเช้าลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวขอไปกดเงินค่าสินสอด
ตัวอำเภอสตึกห่างจากบ้านไปสิบสามกิโลเมตร
ลูกสาวก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปตั้งแต่เช้าแล้วครับ
จนกระทั่งถึงเลิกแต่งงานเก้าโมงเช้าแล้ว
ปรากฏว่าน้องหมวยลูกสาวยังไม่กลับมาที่บ้าน
ยังไม่กลับมาที่งานทำให้พ่อและแม่รวมถึงแขกในงาน
กว่าสองร้อยคนต่างเป็นห่วงเกรงว่าว่าที่เจ้าสาวจะได้รับอันตรายนะครับ
ก็ช่วยกันเลยฮะออกตามหากันเลยตามเส้นทางต่าง
ในชุมชนในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอไปทุกที่ที่พอจะไปได้
ปรากฏว่าหาตัวไม่พบนะครับก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความคนหาย
กับตำรวจสพชุมแสงส่วนเรื่องของงานตรงงานแต่งเนี่ย
ก็ต้องยกเลิกออกไปก่อนนะครับขณะที่นางสวยชินรำแม่ของเจ้าสาว
เมื่อวานก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังทั้งน้ำตาแล้วครับ
เพราะว่ารู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นห่วงลูกสาวมาก
คือไม่รู้ว่าลูกจะเป็นตายร้ายดีหรือว่าได้รับอันตรายอะไรหรือเปล่า
โดยเฉพาะลูกสองคนที่เกิดจากสามีเก่าของลูกสาวกับตัวลูกสาวเอง

หลานตอนนี้ร้องไห้หาแม่ตลอดเวลาเลยเพราะผ่านมา สามสี่ วันแล้ว
ตอนนี้แม่นะครับอยากให้ลูกสาวหรือว่าน้องหมวยติดต่อกับทางบ้านนะครับ
ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้กลับมา
เรื่องอะไรไม่ต้องห่วง
ห่วงแต่หนูอย่างเดียวให้หนูกลับมาหาแม่
มีปัญหาอะไรก็มาแก้กับพ่อกับแม่
พ่อแม่รักหนูให้หนูกลับมาไว
เออนะครับบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรกลับมาเคลียร์กัน

สื่อช่วยตามหาประกาศตามหาให้หน่อย
ไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีอย่างเราหรือว่าสื่อโซเชียลต่างเนี่ยนะครับ
บอกว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่ให้กลับบ้านแล้วมาพูดคุยกัน

ไปเปิดใจกับว่าที่เจ้าบ่าวบ้าง
อุตส่าห์เก็บเงินสินสอดนะฮะ
ทำงานหาเงินมาเพื่อจะแต่งงาน
พอถึงเลิกแต่งงานเจ้าสาวหายไปนะครับ
นายสมบูรณ์ว่าที่เจ้าบ่าวบอกว่าได้คบหาดูใจกับเจ้าสาวมา
ว่าที่เจ้าสาวนะตอนนี้ยังไม่เป็นเจ้าสาวนะยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้แต่งเลย

หลังจากว่าที่เจ้าสาวเลิกลากันไปกับสามีเก่าเรียบร้อยแล้ว
ตัวนายสมบูรณ์เขาก็ยืนยันนะว่าเขาขอให้เจ้าสาวกลับมาพูดคุยกัน
ส่วนเรื่องเงินสินสอดไม่ใช่เรื่องสำคัญ
เพราะความรักสำคัญกว่าและยิ่งตอนนี้เป็นห่วงมากนะครับ
อยากให้แกกลับมาบ้านมาคุยกันอะไรอย่างนี้
ถ้าตังค์หมดตังค์อะไรก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับ
ขอให้มาคุยกันอะไรให้บอกกัน
ครับ คือเจ้าบ่าวตัวนี้เป็นห่วง

คือว่าที่เจ้าบ่าวคุณสมบูรณ์เขาบอกแบบนี้คุณ
เขาบอกว่ามีอะไรกลับมาคุยกัน
จะแต่งหรือไม่แต่งไม่ว่ากัน
แต่ถ้าไม่มีเงินให้บอกมาจะโอนเงินไปให้

ถ้าไม่มีเงินไม่มีเงินใช้จ่ายเดี๋ยวโอนไปให้
เพราะว่าเป็นห่วงสี่วันแล้วนะครับ
โดยที่บ้านของเจ้าสาวที่ใช้เป็นสถานที่จัดงานแต่งงาน
ขณะนี้ก็ยังมีสิ่งของเครื่องใช้สำหรับต้อนรับแขกเรือ
มาร่วมงานแต่งหลงเหลืออยู่เลย
ถ้วยชามถังน้ำแข็งแล้วก็สิ่งสำคัญคือทุกคนเป็นห่วงรอคอยการกลับมาของเจ้าสาว

หลายคนก็มองไปว่าเจ้าสาวไปกดเงินค่าสินสอด สามหมื่นสองพัน บาทเชิดหนีไปหรือเปล่า
คือมีรายงานล่าสุดออกมานะครับว่าเงินในบัญชีของเจ้าสาวยัง
ว่าที่เจ้าสาวยังอยู่ครบ สามหมื่นสองพัน

นี่แหละมันเลยเป็นสิ่งที่ยิ่งทำให้ที่บ้านเป็นห่วงมาก
เงินก็ไม่ได้ไปกดและหายตัวไปไหน
ตั้งสี่วันแล้วด้วยนะคะก็ยังคงต้องตามตัวกันต่อไปครับ